เป็นเครือญาติของเสียวิชัยนะคะทั้ง ดี เอส ไอ และทหารค่ะ
ได้สนที่กำลังไปตรวจยึดคฤหาสน์หรูนะคะมูลค่ากว่า สี่ร้อย ล้านบาทค่ะ
เครือญาติเสียวิชัยที่เป็นเจ้าพ่อเงินกู้รายใหญ่ระดับประเทศ
ตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นไม่พบบุคคลเป้าหมายนะคะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาให้เวลาให้นำเอกสารหลักฐานที่มาของทรัพย์สินไปชี้แจง

ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ เปิดปฏิบัติการตรวจค้นบ้านของเครือญาตินายวิชัยปั้นงาม
อดีตเจ้าพ่อเงินกู้รายใหญ่ระดับประเทศ โดยจัดกำลังออกเป็น สาม ชุด
บุกเข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายกว่า สิบ จุด ยึดพื้นที่รวมกว่า แปดร้อย ไร่ในจังหวัดอุทัยธานี
หลังมีข้อมูลว่าทั้งหมดได้มาจากธุรกิจฟอกเงิน ปฏิบัติการในครั้งนี้มุ่งเน้นไปที่คฤหาสน์หลังใหญ่
ซึ่งเป็นพื้นที่เป้าหมายแต่จากการตรวจค้นพบเพียงนายพงษ์และนางสมบุญปั้นงาม
ซึ่งเป็นพ่อและแม่ของเสี่ยวิชัยที่ยังป่วยอยู่และพักอาศัยโดยมีแม่บ้านหลายสิบคนเป็นผู้ดูแล
ก็ณขณะที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นบ้านนะครับซึ่งในอดีตก็คือเป็นบ้านพักของของนายวิชัย
ปัจจุบันนี้ก็เป็นที่พักของคุณพ่อคุณแม่ของคุณวิชัยนะครับ เรากำลังดำเนินการตรวจค้นนะครับ
เอกสารหลักฐาน ซึ่งทางคณะพนักงานสอบสวนเนี่ยเราเชื่อว่าเป็นเครือข่ายที่มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกัน
คฤหาสน์เสี่ยวิชัยหลังนี้ปลูกสร้างบนเนื้อที่กว่า ยี่สิบ ไร่ รายล้อมไปด้วยสิ่งปลูกสร้างอย่างหรูหรา
ทั้งยังมีเรือนรับรองและบ้านพักคนงานอย่างดีอยู่ภายใน ขณะที่บางส่วนยังอยู่ระหว่างการปลูกสร้างที่ยังไม่แล้วเสร็จ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เชื่อว่าทรัพย์สมบัติทั้งหมดนั้นได้มาจากการฟอกเงินของเครือข่ายเงินกู้นอกระบบทั้งสิ้น
คฤหาสน์ด้านหลังผมนี้เป็นเพียงทรัพย์สมบัติส่วนหนึ่งของเครือข่ายเสี่ยวิชัยปั้นงามอดีตเจ้าพ่อเงินกู้รายใหญ่นะครับ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่นั้นเชื่อว่าได้มาจากการฟอกเงินโดยการปล่อยกู้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่หลายจังหวัดด้วยกัน
ซึ่งภายหลังจากนี้ครับจะเปิดโอกาสให้เจ้าของทรัพย์สมบัตินั้นนำเอกสารมาชี้แจงกับทางเจ้าหน้าที่นะครับ
แต่หากชี้แจงไม่ได้ก็จะถูกยึดไว้เป็นทรัพย์สมบัติของแผ่นดินครับ การตรวจค้นในครั้งนี้ยังพบ
เอกสารทางการเงินของเสี่ยวิชัยอีกหลายรายการ ซึ่งเจ้าตัวยังใช้ที่อยู่ของบ้านหลังนี้ทำธุรกรรมทางการเงินอยู่ แต่ทุกหลังไม่พบบุคคลเป้าหมายที่ต้องการตัว
กว่าสิบปีที่ธุรกิจเงินกู้นอกระบบของเสียวิชัยเติบโตทำให้ปฏิบัติการในครั้งนี้เป็นข้ออ้างว่าทำให้ประชาชนเดือดร้อน
แต่เหตุใดหลายปีที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่กลับเพิกเฉย
จึงมีส่วนเชื่อได้ว่าที่ผ่านมานั้นอาจมีเจ้าหน้าที่รัฐบางคนและนักการเมืองบางกลุ่มเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างแน่นอน
เหตุใดทำไมถึงปล่อยให้ศรีวิชัยสามารถร่ำรวยใหญ่โตได้ถึงขนาดนี้ฮะ
ก็คือเป็นการกระทำด้วย ผู้ทั้งผู้ ผู้กู้และผู้ ให้กู้ นะครับ
สมยอมกันนะครับตรงนี้ นะครับ
ตอนนี้ เนื่องจากว่า ตามอัตราเงินกู้เนี่ยมันสูงเกินไปนะครับ
แล้วมันทำให้เกิดปัญหาต่างตามขึ้นมาเยอะ นะครับ
อย่างนี้ทางราชการก็คงปล่อยไม่ได้แล้วครับต่อไปนี้
มีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องไหมครับ
อันนี้ขอสอบสวนขยายผลก่อนครับ
มูลค่าทรัพย์สินกว่า สี่ร้อย ล้านบาทที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ
ตรวจยึดได้จากเครือข่ายของเสียวิชัยปั้นงามในครั้งนี้
นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่เชื่อได้ว่ามาจากผลผลิตที่งอกเงย
ของธุรกิจเงินกู้นอกระบบ
โดยเจ้าหน้าที่ยังเชื่อว่ามีทรัพย์สมบัติอีกเกือบพันล้าน
กระจายอยู่ในพื้นที่ต่างกว่า แปดสิบหก สาขาทั่วประเทศ
มีผู้ร่วมขบวนการมากกว่า สองพัน คนที่ยังเร่งสืบสวนขยายผล
ขณะที่หัวหน้าขบวนการใหญ่อย่างเสียวิชัย
ยังคงหลบหนีอยู่นอกประเทศ
ทำให้หลายคนยังเป็นกังวล
ว่านี่อาจจะเป็นอีกคดีที่ผู้ต้องหาคงลอยนวล
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน